คุณผู้ชมค่ะจากบ้านพี่บอลมาดูบ้านใหม่กันหน่อยดีกว่า
บ้านหลังใหม่หลังใหญ่ของณเดชน์คุกิมิยะ

บอกเลยว่าจัดใหญ่จัดเต็มจริงคุณผู้ชมค่ะ
เดชน์คุกิมิยะถือเลิกงามยามดี
เมื่อวานนี้ขนของไหว้แบบจัดใหญ่จัดเต็ม
หน้าบ้านแบบโอ้โหคุณดูคิดว่างานอบต.

คือเป็นของไหว้ของถวายมาเพียบพร้อมค่ะ
สำหรับงานขึ้นบ้านใหม่ณเดชนคุกิมิยะมากับแม่แก้วนั่นแหละ
แม่แก้วบอกว่าพิธีนี้ทำตามแบบสมัยก่อนเลย
คุณยายทวดบอกเอาไว้ว่าหลังจากขนของเข้าห้องแล้วก็ต้องนอน
ยิ้มนะยิ้มหวานเลย
รับความอุดมสมบูรณ์ภูมิสุขให้อยู่ในใจตลอดไป
บ้านนี้เรือนนี้นอนแล้วหลับสบายคุณผู้ชม
แล้วดูหน้าพี่แบรี่ของเราอิ่มเอม
ดูสิกล้วยเครืออย่างยาวอะเนี่ยนอนเนี่ยก็ยิ้มไว้มีความสุข

แล้วก็อีกโมเมนต์ค่ะแม่แก้วเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่า
เลิกดีมีมงคลแบบอีสานบานเฮ่าหาบเงินหาบทองข้าวของเต็มกระบุง
น้ำเต็มตุ่มเงินเต็มถุงต้นอ้อยกล้วยเป็นเครือ
ขนุนลูกใหญ่ฟักเขียวฟักทองถั่วเขียวงาขาวหอมกระเทียมเกลือ
ล้นเหลือเฟือเต็มห้องนะจ๊ะลูกชายแม่

คุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่ากับมือดีเป็นเดทเป็นสีแก่เจ้าของเด้อ
แล้วก็แท็กหาไปที่ณเดชน์อุดมสมบูรณ์สุดคุณผู้ชม
เลื่อนดูภาพนะแล้วก็มีน้ำเต้าอันนี้เขาลงยันเอาไว้เรียบร้อยเลย
นี่คุณผู้ชม ดูขลังเห็นไหม ดูขลังมากเลย
หลายคนบอกว่าพยายามส่องหมุนซ้ายหมุนขวาหน่อยสิคุณแม่เห็นเป็นเลขอะไรบ้างหรือเปล่า
ดิฉันว่าเป็นเลขหนึ่งสองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคุณดูดีนะ
หรือจะเป็นเลขสามนะแต่ตัวข้างบนเอ๊ะมองอีกทีก็จะคล้ายเป็นเลขเก้าเหมือนกัน เห็นเป็นเลขห้านะ
กับหกอะ แล้วบางคนแฟนคลับเนี่ยมาหกเหมือนพี่แจ็คเลยเขาบอกเห็นเป็นเลขหนึ่งหกแปดดิฉันก็ไม่รู้ว่าเขาเห็นตรงไหน ตรงไหน

คุณผู้ชมฟังดีมันบังเอิญอะไรรู้ไหมเลขที่บ้านณเดชน์เขา
ไหมข้างล่างแปดตรงกลางเป็นหกแล้วขีดมาเป็นหนึ่ง
จินตนาการก็ว่ากันไปคุณผู้ชมเท่านั้นยังไม่พอความปังอลังการของตัวบ้านดูบ้างดีกว่า
ณเดชน์เขาเขียนข้อความออกไว้นะคะเรื่องมงคลทำพิธีบูชาพระรัตนตรัยไหว้เทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น่าเคารพนับถือเจ้าที่เจ้าทางขออำนวยให้เจ้าของบ้านและบริวารเจริญเจริญตลอดไป สา
ว่าไปก็ขนลุกถึงความใหญ่โตของบ้านก็เหมือนกันคุณผู้ชมเป็นบ้านสองชั้นนะปังมากๆเลยนี่ดูบริเวณ
เขาทำแบบไทยๆเนาะเป็นคลาสสิก เป็นแบบง่ายๆ เขาบอกว่าอะไรนะบ้านแบบฟิวชั่น
อาหารผสมผสานกันไปคุณผู้ชมนะเออเนี่ยแหละแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์อวยพรให้แม่แก้วแล้วก็ณเดชน์เนี่ยอยู่เย็นเป็นสุข
แสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยบางคนก็ถามว่าเอ๊ะอันนี้หรือจะเป็นเรือนหอรอรักนะนะคะบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้จะอยู่กันสองคนแม่ลูกได้ไง
มีกี่ชั้นแม่เขียนบอกไว้ยี่สิบเจ็ดชั้น
ยี่สิบเจ็ดขั้นยี่สิบเจ็ดขั้น
เลขสวยมาก ไม่รู้แม่แก้วบอกใบ้อะไรหรือเปล่า
สองเจ็ดอะสองเจ็ดขั้น
แต่หนึ่งหกแปดไม่หนีไปจากฉันแน่นอน หนึ่งหกแปดคือบ้านเลขที่

แล้วแต่เลยนะคะความเห็งความปัง